อีกประมาณหนึ่งปีบวกลบ
หนีไม่พ้นจะต้องมีการเลือกตั้งล่ะครับ
ใครจะคำนวณว่าเดือนสิงหากัญญาตุลา
เอาเป็นว่าหนึ่งปีบวกลบจะมีการเลือกตั้ง
ถ้าเป็นมวยก็เรียกว่าปีกรองเริ่มแล้ว
ฉะนั้นตอนนี้ก็ต้องคอยสำรวจไปเรื่อย

พักการเมืองขนาดกลาง
พักการเมืองการเมืองขนาดเกิดใหม่
จะมีทิศทางท่าทียังไง
วันนี้ก็จะคุยกันเรื่องพักพักหนึ่ง
ชื่อว่าพักทวงคืนผืนป่า
พักนี้มีนโยบายดูเหมือนว่าจะชัดเจนกับชื่อพัก
คือเข้าไปจัดการทวงคืนผืนป่า
มีอดีตอธิบดีกรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืช

บทบาทตอนที่เอาเจ้าหน้าที่ไปลุย
รีสอร์ทที่บุกรุกที่วังน้ำเขียว
ทุกคนยังประทับใจภาพนั้นอยู่
เอามาจากใต้เอามาจากทางโน้นทางนี้

พรรคทวงคืนผืนป่าคราวที่แล้วเนี่ยมาออกรายการกับผมรอบหนึ่งแล้ว

จะเดินหน้าพักนี้ยังไงจะทำอะไรให้ประเทศชาติ

ก่อนจะมีการเลือกตั้งก็ต้องเชิญมาพูดคุยกันอีกทีหนึ่ง
คุณดำรงพิเดชอยู่กับผมครับสวัสดีครับ

ตกลงจากวันนั้นมาจนถึงวันนี้
มีความคืบหน้าอะไรบ้างเรื่องตั้งพักการเมือง
คือสำหรับเรื่องพักการเมืองนะฮะเราก็ยังคงดำรงอยู่
แต่ยังไม่ได้ร่วมกิจกรรมอะไรมากพวกนี้ช่วงสั่งงดอยู่
แต่นี่พักเราเนี่ยเราก็ถือว่าเป็นพักเล็ก
เป็นเรื่องเฉพาะกิจเป็นเรื่องที่ว่า
ทำในสิ่งที่คนอื่นไม่อยากทำกัน

เรื่องเจ็ดสิบสองพรรคการเมืองส่วนใหญ่เป็นเรื่องเศรษฐกิจ
เป็นเรื่อง ใครเสนอแนะอะไรมาก็เอากันหมด เออ

ทำในสิ่งที่บางคนอาจจะต่อต้านด้วยซ้ำ
แต่เรามองว่าเรื่องชาติบ้านเมืองเป็นหลัก
อะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ชาติบ้านเมืองเสียหาย
แต่ได้ผลประโยชน์ต่อคนกลุ่มน้อยกลุ่มหนึ่งเราจะไม่ทำ
เพราะสิ่งอย่างนี้มันเป็นชัดชี้ชะตาของประเทศปัญหาเรื่องน้ำ
เพราะป่าบ้านเราวันนี้ประเทศไทยเราไม่มีหิมะ

วันนี้คุณสุภาพต้องดูบนดอยนะฮะ
เพราะในขณะที่บนดอยยังปลูกพืชปลูกผักกัน

ฟุ่มเฟือย เมื่อก่อนแล้วก็ต่อท่อไม้ไผ่เข้าไป ห้าสิบ เมตร หกสิบ เมตร

เอสลอนต่อกันทุกไหล่ดอยหมด
น้ำที่จะไหลลงลำห้วยปิงวังยมน่านเนี่ย

ก็จะแย่งน้ำกันไงหน้าแล้งนะ

จะลามไปผมบอกตอนผมเป็นอธิบดีอีกห้าปีแย่งกันแน่

ผมก็ ให้กำลังใจอยู่ว่าจะให้ปลูกป่าเขาหัวโล้น แปดจุดหก ล้านไร่ อืมอ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวจะคอยมาดูว่าวิธีการที่จะทำให้เป็นไปตามนโยบายเป็นยังไง
แต่ว่าถามกันด้วยความห่วงใยคนตั้งพักเล็กเนี่ย
รัฐมนูลฉบับนี้ ให้ตั้งพรรคง่ายหรือให้ตั้งยาก
ถ้าเป็นพรรคความคิดของผมนะ ยากเกิดยากพรรคเล็ก เออ
อะไรต้องไปเจอสมาชิกใช่ไหม
ไม่ใช่ครับเพราะว่าบัตรมันเลือกตั้งใบเดียว
มันไม่มีทางเลยจริงเนี่ยผมเสนอว่าสามใบ

ไม่เลือกใครเลยมันมีช่องนี่ฮะ สองเออเออ

เลือกพรรคที่ชอบมันก็ใบเดียวเหมือนกันแต่เพิ่มอีกช่องหนึ่ง อ่า
อาจจะเป็นพรรคที่หกสิบสามมันก็คะแนนเดียวเหมือนกันดีกว่าบัตรศูนย์เปล่า
คือบางเขตเขาไม่ชอบเขตไม่รู้จะทำยังไง
ก็ไปลงไอ้ไม่เลือกตั้งให้เลยแต่ไปชอบพักนู้นก็ลงไม่ได้
ครั้งแรกนะจะทำทุกเขตเลือกตั้งเขตละร้อยคนบอกพรรคเล็กต้องมีสมาชิกอีกเจ็ดหมื่นคนจะไปหาที่ไหน แล้วต้องต้องเงิน
แล้วเขาจะมีที่ไหนให้ชาวบ้าน
ผมอยู่ผมคิดว่าเป็นเรื่องพูดเล่นกันไง

ก็เลิกลากันไปแล้วในที่ประชุม
คณะอนุนะคุณสมพงศ์ศักดิ์วีเป็นคนจุดประกายเรื่องนี้

หาคนสมัครเนี่ยก็จะลำบากอยู่แล้ว

ก็มาลงได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งตามมีตามเกิดเก็บเล็กผสมน้อย
คือปาร์ตี้ลิสต์ของใหม่เนี่ยมันน้อยหน่อยไม่มากเหมือนกับก่อน
ก่อน เนี่ยก็เป็น ลักษณะคือพรรคเล็กเนี่ยโอกาสที่จะไปแข่งสสเขตแทบศูนย์เลย ฮะ ฮะ
คือดูรัฐมนูลเนี่ยเหมือนกับว่าการตั้งพักเนี่ยเป็นสิทธิเสรีภาพ
ดูเหมือนให้ตั้งง่าย แต่พอมาดูในรายละเอียดหยุมหยิมเอ้า ใช่
กลับเป็นขวากหนามเป็นอุปสรรค
ติดคุกเกือบทุกมาตรา เล่นการเมืองต่อไปนี้นะครับพรรคการเมืองเนี่ย
โอกาสติดคุกเกือบทุกมาตราเลย
เขียนในรัฐมนูลเขียนในกฎหมาย ลูกเนี่ยนะจนบอก
ผมบอกมาอย่างนี้นะ เป็นได้สมัยเดียวหมดเรื่อง เออ

เป็นสอสอได้สมัยเดียวคนยากคนจนเป็นได้หมด

ดีจริงเขาถึงเลือกและสมัยเดียวพอ
จบก็ไม่เอาก็จะไปเขียนติดคุกนี่ติดคุกนี่ติดคุกนี่
ซุปเปอร์ติดคุกติดคุกที่มีแต่ติดคุกทั้งนั้น

ทำผิดก็มีคนมาบอกผมเหมือนกันบอกว่า
ไปอ่านรัฐมนูลนะ แล้วไปอ่านกฎหมายประกอบรัฐมนูลนะ
แล้วก็โทษอย่างนี้ติดคุกทำอย่างนี้ติดคุก
เป็นนักการเมืองแล้วเนี่ยมาสั่งข้าราชการให้แปลงงบประมาณอย่างนี้
ติดคุกมาโยกย้ายข้าราชการติดคุก ใช่
แล้วก็ไปดูดูนี่ก็ติดคุกนี่ก็ติดคุกนี่ก็ติดคุก
ก็นี่ไง ผมเสนอนะคุณสุภาพนะ
การแต่งตั้งข้าราชการระดับสิบ สิบเอ็ด อธิบดีปลัดกระทรวงเนี่ย
ให้มีคณะกรรมการแห่งชาติ
คุณไม่ต้องไปแก้กฎหมายเพราะช่องช่องช่องไอ้นั่นปลายเหตุ
คุณเอาคนแต่งตั้งเนี่ยคณะกรรมการแต่งตั้งแห่งชาติ
คนหรือจะร้อยคนมาจากทุกกระทรวงและคนผู้เชี่ยวชาญต่าง

ข้าราชการเนี่ยมันจะทำความดีตั้งแต่ตัวเล็กขึ้นมาเลย

เพื่อให้เข้าสู่สัญหาคณะกรรมการแห่งชาติ
ถ้าเป็นอย่างนี้ระดับอธิบดีต้องสี่สิบห้าสิบล้านไม่ไม่ ไม่มีทาง ไม่มีทาง
เสร็จแล้วเสนอให้นักการเมืองนักการเมืองก็นำขึ้นทูลเกล้า

รัฐมนตรีมีสิทธิ์จะนำชื่อเข้ากรรมการแห่งชาติ
ว่าไอ้นี่ไม่ได้เป็นไม่ได้เพราะมันทุจริต
มันจะคานกันอธิบดีกับนักการเมืองรัฐมนตรีจะคาน

ตอนนี้พอมีแนวโน้มหรือยังว่าแนวร่วมเป็นยังไง
แล้วก็เขาจะเอาเงินเอาทองมาช่วยกันไหมถามจริง
คืออย่างนี้พักเนี่ยไม่มีตังค์นี่พูดตรงๆ เป็นคำไทยๆไม่มีตังค์ เออ
มีผู้สมัครต้องออกค่าสมัครกับค่าถ่ายรูป
รู้สึกจะค่าสมัคร ห้าพัน ไปเก็บซะรุนแรง
ของเก่ายังไม่คืนให้นะที่เป็นโมค่า
ที่เสียกันไปเนี่ยโมคะนี่ยังไม่คืนค่าสมัครนะ

คราวนี้พวกนี้ส่วนใหญ่เป็นข้าราชการเกษียณบำนาญ

ไม่ได้ไปหาเสียงของใหม่มันหาเสียงไม่ได้
แล้วค่าโปสต้งโปสเตอร์เราไปสู้เขา ได้เหรอ ก็ กกตก็ทำให้เนี่ย
เข้าใจไงทีนี้กำหนดไว้ว่าอย่าให้ใครเกินใหญ่กว่าใครใช่ไหม
จะไปหาเสียงติดเสาไฟฟ้าแบบเดิมไม่ได้แล้ว
รถแห่ตุ้มไม่ได้แล้ว
กฎหมายเขากำหนดไว้แล้วหาเสียงว่าใช้อะไรบ้างยังไงบ้าง

ใจแต่ว่าเงินจะใช้ไม่ได้เงินซื้อเสียงนะ

ข้าราชการบำนานคนละแสนสองแสนมันลงกันได้

ไม่เอาไม่เอา คือ นายทุน เนี่ย เขามองเลยว่า พรรค ส่งเสริมไม่บุกรุก เออ
คุณเข้าไปเป็นรัฐบาลแน่

เขาไม่เสียเวลาเขาไปพักใหญ่หมด

ดำรงพิเดชแกสู้เรื่องนี้ขึ้นมา

แต่ว่าถ้าจะทำได้อย่างน้อยก็มีสักเก้าเสียงสิบเสียง

ไม่เป็นรัฐมนตรีแล้วจะไปทำอะไรได้เหรอ?
ขอสักเสียงเดียวพอขอให้ได้พูดในสภานี่แหละ
สังคมมันบีบเองไม่ใช่ตัวผมไม่บีบเขานะ
สังคมถึงจะไปบีบเองสภาพยังไง

เพื่อมีที่นั่งในสภาแล้วไว้ยกมือชู
ท่านประธานครับผมเรื่องนี้ผมว่าอย่างนี้
ก็อธิบายให้สังคมรับรู้ให้เขาบีบกันเองกับสังคม

ผมจะไปได้ยี่สิบสามสิบเสียง

เขาเป็นสสเกิดใจรักเรื่องนี้แห่มายุงมาอยู่แล้ว
ถ้าเสียงเดียวทำไมไม่ไปแหม่กับพักที่เขาใหญ่ว่าผม
แล้วจะไปทำงานได้ไง

อย่างนี้ไม่ได้นะเราจะเอาแจกอยู่แล้วป่าอย่างนี้

ขอเสียงเดียวเพื่อมีที่นั่งในสภาลุกขึ้นมา
ก็ไม่รู้มันจะได้หรือเปล่านะเสียงเดียวนี่
ก็บุญแล้วเพราะว่าผมเชื่อว่ามันลำบากไปสู้สอสอเขตในพื้นที่
เพราะว่ามันเบอร์เดียวการเบอร์เดียวเนี่ยมันยาก

คือคนไทยระบบอุปถัมภ์

แม้กระทั่งท่านชูวิทย์วันนี้นะมาเนี่ยเขาเผลอชะตากรรมเดียวกับผม

แต่วันนี้ถ้าไปสู้สอสอเขตเนี่ยเพราะเผลอชะตากรรมเดียวกับผมอีก

ก็จะเหลืออยู่พักหกพักเจ็ดพักแบบเดิมอยู่อย่างนั้น
สสประจำจังหวัดที่เขาผูกขาดกันอยู่อย่างนั้น
ก็เป็นการเมืองอยู่อย่างนี้ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก็อยู่อย่างนี้
คนที่มีแนวความคิดจะช่วยชาติบ้านเมืองไม่มี ตังค์ก็ ไม่มีทาง
ไม่มีทาง หมดโอกาส หมดโอกาส คือไปมองเลวหมดไง
มองสสเข้ามามันต้องเร็วเร็วเร็วเร็ว เร็วหมด เออเออเออ
มึงต้องอย่างนี้มึงต้องอย่างนี้อย่างนี้มันมันก็น่าเสียใจนะ
แต่เราก็รู้ตัวเราว่าเราไม่ใช่อย่างนั้น
แต่ครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยเคยทำอะไรมาแล้วอยากจะทำให้มันจบ
และเป็นอนุสรในชีวิตสักครั้งหนึ่งเรื่องปลา

แก้กันยังไงคนกับป่าวันนี้ให้มันวินวิน
ทีนี้ค้างไว้ตรงนี้แก้กันยังไงคนกับป่า

แล้วเวลามีเรื่องพรบมีเรื่องยัตติมีเรื่องพวกนี้ขึ้นมา
ขออภิปรายบอกให้ชาวบ้านรู้ ใช่
ทำยังไงที่จะรักษาป่าไว้ได้ในแนวความคิดของดำรงพิเดช

แล้วเดี๋ยวกลับมาจะถามว่า
แนวความคิดที่อยู่ในสมองเนี่ย
ทำมากับมือเป็นอธิบดีมาแล้วสองครั้ง

สารพัดสารพันธุ์มีแนวคิดยังไง

มีคนเขาคาใจ
เขารู้สึกว่าเกาแล้วไม่หายคัน

คอสช ใช้อำนาจมาตรา สี่สิบ
ไปยึดรีสอร์ทไปยึดที่สปกร.
ไปยึดที่อุทยานที่บุกลุกที่โน่นที่นี่มาเยอะ
เอ๊ะ พอผ่านไปสองปีสามปี
คนก็มองเห็นว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้น
คล้ายบางแห่งก็ยังอยู่กันเหมือนเดิม

บอกว่าเฮ้ยที่ยึดมานั่นไม่ใช่ไม่ใช่ยึดขาดนะ
ยึดมาแล้วเอาเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมาย
คนก็บอกเอ้าถ้าเป็นอย่างนั้นก็ต้องอีกนานสิ

พอเป็นไปตามกระบวนการตามกฎหมายเนี่ย
ไปมาก็ต้องคืนเขาไปหมด

คืออย่างนี้ฮะที่ขอสชเขาแถลงกันมา
คือไอ้คดีจับกลุ่มเนี่ยมันไม่เหมือนอย่างอื่น
มันไม่มีโฉนดไปจับกลุ่มป่าเนี่ยมันไม่มีตัวตน

ก็แช่คดีเจ็ดปีแปดปีคากันอยู่อย่างนั้น
หาไม่ได้ไง ไม่รู้บางทีรู้ของในนี้แต่ไม่มีพยานหลักฐานบ้าง
มวยล้มต้มคนดูอะไรบ้างแล้วก็ลังเลกันไปหมดแล้ว
บางคดีอยู่ไกลมากชาวเขาชาวอะไรต่างอยู่ที่ป่าลึก
ต้องเดินลุยห้วยลุยมันมันไกลผู้คนไง
ไม่มี ใครอยากทำคดีไม่เหมือนในเมือง รถถึงเลยถึงเลยนั่นโอ้ยอืม อืม
มันก็คารวบรวมแล้วห้าแสนไร่เจ็ดแสนไร่แปดแสนไร่
พอหมดรัฐบาลนี้รัฐบาลใหม่มาก็เข้าไปทำกินที่เดิม
มันไกลตาผู้คนก็ ผัวพันกันอยู่อย่างนี้

คราวนี้เนี่ยคอตชเขาก็ออกมีมาตรการครั้งแรก

พออีกสักอาทิตย์ต่อมา มีอีกมาตราหกสิบหกหรือหกสิบสี่อะไรเนี่ย

คือไอ้ผ่อนผันจับกลุ่มเนี่ยผมบอกคุณสุภาพ
ตั้งแต่ปีหนึ่งแปดสมัยท่านคึกฤทธิ์แล้ว
กฎหมายผ่อนผันการจับกลุ่มป่าสงวนน่ะ
การเมืองทุกพักจะต้องใช้กฎหมายอันนี้ทั้งนั้น

ก็อยู่อย่างนี้ไงก็เป็นอยู่อย่างนี้
ก็จับไม่ได้ผ่อนผันผ่อนผันก็ลามทุ่งจาก
ห้าสิบไร่ร้อยเป็นสองร้อยเป็นพันไร่

ข้าราชการก็ดูทิศทางการเมือง

กำนันนู่นนี่หัวมันก็เหยียบกันอยู่อย่างนี้

คาอยู่อย่างเงี้ย ก็เต็มหมดอะ อืม

สองกรมก็ปลาเข้าไปสิบหกล้านไร่แล้ว

กรมป่าไม้ประมาณ สิบเอ็ด ล้านไร่

ทำยังไงก็ไม่ออกคาเร็งคาซังถ้าคุณปล่อยไว้อย่างนี้
ตะเข็บรอยต่อระหว่างป่ากับคนที่ทำกิน
มันก็จะลามไปเรื่อยไม่จบไม่สิ้น

เอามาเช่าซะ
เช่าซะและบล็อกพื้นที่ซะ

จะไปแก้อะไรก็ว่าง่ายนิดเดียว
ทำบล็อกทำแปลงเป็นผืนใหญ่ซะ

พื้นที่อันนี้อย่างนี้อย่างนี้กันชนเลย

คนทำกินเดิมคนใหม่เข้าไปแทนแต่ห้ามบุกลุก

ดีทะเลอันดามันมันมีทะเลไทยอ่าวไทย ขวาง เออเออเออ

ภาคใต้เนี่ยมันกินไม่หมดแล้วป่าสงวนเนี่ย

แสนกว่าไร่ไอ้ยางพารานี่นะ

ก็รู้ไงแต่ปัญหาเนี่ยการเมืองฐานเสียงอะไรต่างๆ

ผมจะบอกให้นะ การเมืองเข้ามาประกอบทั้งนั้นแหละ เออ
ผมเป็นทิบดีผมไปที่เวียงสะเนี่ยไปแก้ไขเรื่องนี้
เรื่องยางพาราเนี่ยส สในพื้นที่เชิญไป อืม
หนึ่งผมเอามาอยู่ป่าสงวนออกให้คุณมีสิบห้าไร่ผมให้สิบห้าไร่ก็ไม่เอา
สองผมซื้อเลยใช้เงินรายได้ซื้อ
ผลผลิตของคุณจริงๆมันซื้อไม่ได้ต้นยางเนี่ย ก็ไม่เอา ฮะ
สามผมยอมให้คุณตัดเอาไปขายส่วนตัวเลยแต่คุณยังมาทำอีกก็ไม่เอา

สักอย่าง ไอ้ที่ว่าการเมืองเนี่ย มันไม่มันไม่ใช่การเมืองระดับชาติอย่างเดียวนะ ไม่เอาสักอย่าง

อ่าแล้วแล้วแล้วคสชนี่แล้วทำ แล้วทำไมต้องกลัวการเมืองอะ
คืออย่างนี้ภาคใต้ไม่มีชนกลุ่มน้อยนะ

มีแต่คนบ้านเราเราลงคะแนนเพียวเลยนะ
การยึดทำลายป่ามันไม่เหมือนกันนะ
คือถ้าฟังอย่างนี้นะรูปหน้าปะจมูกกันมา
ก็เป็นอย่างนี้ต้องยอมรับความจริงนะ
แล้วมาจนถึงสามปีที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะทำท่าทีเหมือนขึงขังหน่อย
สุดท้ายขึ้นมาก็ใส่เข้าไปในช่องของกระบวนการยุติธรรม

คือกฎหมายมันว่าอย่างนั้นไง เออ
จะทำไงจับมาต้องตามหาตัวผู้กระทำความผิด
ไม่เหมือนมีโฉนดมีโฉนดเราตามได้เลยไปสู้กันในศาลเลย

แม้กระทั่งที่มีโฉนดมีเจ้าของปรากฏอยู่เห็นเห็นแถวเขาใหญ่
แถวอะไรแถวนั้นตั้งหลายลายนี่ก็ไม่เห็นทำอะไรได้นี่
คือไอ้โฉนดเนี่ยมันก็ต้องดูอีกเหมือนกัน
ทุกวันนี้เร่งทางภาคใต้มากที่สุดเรื่องโฉนด
เพราะสคหนึ่งมันบิดมันบวมมันบินเต็มหมด
คุณสุภาพรู้ไหมสคหนึ่งออกมาทั้งประเทศไทย สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เนี่ย
ล้านกว่าฉบับ รอออกอยู่ในป่าอีก หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่าฉบับ

สคหนึ่งที่ยังรอออกอยู่หนึ่งแสนสี่หมื่นฉบับ
คูณที่ฉบับละสิบไร่อีกล้านสี่แสนไร่
แล้วหลังปีห้าสามที่สมัยผ่อนผัน

มันไม่ขีดข้อมทำลายต้นคั่วออกแล้วเก็บเงียบไง

พื้นที่ที่เขาเกี่ยวข้องไปขึ้นศาลด้วย
เอาเฉพาะที่ดินไปให้การฝ่ายเดียว

ไอ้เล่เล่กลแบบนี้นะ
สวมสิทธิ์เอาสคบจากแปลงนี้

ผมได้ฟังมาเป็นนิทานประลำบลามานานแล้วนะ

คนที่มีหน้าที่ปราบปรามก็ดีไม่รู้เหรอ ผม
ผมคุยเรื่องนี้ผมท้อใจที่สุดนะ
ผมอยากให้เรื่องมันถึงสารที่สุดทุกคดีเนี่ย

ส่วนใหญ่มันละลายไปข้างล่างสั่งไม่ฟ้องกันไปหมด
กลางอุทยานท่านสุภาพศิรินาถเนี่ย
ไปสร้างโรงแรมหรูสร้างเลยกลางหน้าผา

ไปจับคนดั้งเดิมมาเขาบอกเขาไม่มี

สั่งไม่ฟ้องหมด ไอ้อดีตเจ้าหน้าที่ที่ดินที่ไปตายในที่
คุ้มครองดูแลของกรมสอบสวนพิเศษ
ไอ้นั้นผมไม่รู้ผมก็รู้สึก จับเขาอยู่สองสามคดี เออ

คุณดำรงพิเดชก็คือว่า

มันไม่มีความหวังแล้วนะรักษาป่าประเทศไทยเนี่ย

ผมไม่เคยคิดตั้งพรรคการเมืองเลยนะ

ไม่ตั้งคนที่ควรจะเป็นอธิบดี

ควรจะเป็นเขาจะทำต่อเลย

อีกสามร้อยกว่าคดีก็ไม่ทำ

ผมเหนื่อยนะ อาทิตย์หนึ่งพนักงานสี่อืม

อุตส่าห์เอามาทำกันอยู่ประมาณ

แต่ภูเก็ตมันหนักมันมีโฉนด

เขาก็ฟ้องกลับฟ้องเกือบเจ้าที่ก็เสียค่าปรับส่วนตัว
สองแสนมัน มันมั่วไปหมดวันนี้ อืม อืม

ไอ้ที่เท่าไหร่ไล่ก็ไม่รู้นะ

แล้วนำสู่กระบวนการให้สารตัดสิน
ก็ต้องเริ่มต้นที่ต้องสู้คดีกันสารชั้นต้น

กว่าจะจบกระบวนการก็ไม่รู้กี่สิบปีเนี่ยนะ

ถ้ามั่นใจว่าอันนี้มันผิดมันบุกรุก
เห็นกันอยู่ว่าผิดเห็นกันอยู่ว่าบุกลุกเนี่ย

ใช่ใช้มาตราสิบสี่ยึดมา
เป็นจัดสรรที่ดินของราษฎรทำกินเลย

หน่วยงานของรัฐยืนยันอันนี้ผิดปรับพับใช้มาทำได้เลย
คือตอนที่ไปจับเนี่ยผมก็ได้ยินว่าหลายลายแบบนี้นะ
ไปจับแล้วก็รู้ว่า
เช่นที่เขาใหญ่เนี่ยไปจับก็มาบอกว่า
มีที่เอกสารสิทธิ์อยู่เท่านี้
อกนั้นไม่มีเอกสารสิทธิ์เท่านี้

ก็เจ้าหน้าที่มันต้องมีอะไรยุกยิกยิกก็อยู่ในนั้น

ผมถึงบอกวันนี้นะคุณสุภาพนะ
เจ้าหน้าที่ที่ไปดูแลทรัพยากรป่าไม้ของประเทศเนี่ย

วันนี้ถ้าเจ้าหน้าที่รู้จิตสำนึกตัวเอง

รับรองมันจะต้องทำกันตามนี้

เอาละมีอำนาจสมมุตินะมีอำนาจจะดนบันดาลจะสั่งการอะไรได้
จะรักษาผืนป่าที่เหลืออยู่ ไอ้ที่แล้วก็แล้วกันไปนะ
จะต้องทำยังไง หนึ่ง หนึ่ง หัวหน้าหน่วยงานสนามจะต้องมีแผนที่หน่วยที่ตัวเองดูแลประจำตัว

พื้นที่ตัวเองขาดหายแหว่งยังไงยังไง
ไงไงไงไงไงไงไง อันนี้ใครหัวหน้าหน่วย
หัวหน้าหน่วยที่รับผิดชอบทรัพยากรที่ในพื้นที่สนามทั้งหมด
ผู้ว่าราชการจังหวัดด้วยไหมต้องด้วยไหม

ตัวหลักคือหัวหน้าไปเป็นหัวหน้าอุทยาน
หัวหน้าต้นน้ำหัวหน้าในพื้นที่วันนี้
โค่นป่าเนี่ยมันโค่นวันเดียวได้ไหม

ก่อนคุณไปมีต้นไม้อยู่เท่านี้ หลังจากคุณทำงานผ่านไปแล้วสามปี ใช่

ทุกวันนี้ไปอยู่ไอ้ที่ป่าเยอะๆงบประมาณเยอะๆ

เอาแหว่งตรงนู้นแหว่งตรงนี้ป่ายางไปทงไปสวม

หัวหน้าหน่วยพกแผนที่ประจำตัวที่ตัวเองต้องรับผิดชอบเออ

ถ้าเป็นป่าไม้ก็ระดับป่าไม้จังหวัดป่าไม้เขต
ไม่ใช่หัวหน้าหน่วยงานสนามตัวเล็กในพื้นที่
หน่วยป้องกันรักษาป่ารับผิดชอบแสนสองหมื่นไร่
ที่เป็นหัวหน้าเนี่ยแผนที่มันมีนี่แต่ละหน่วย

ป่าถ่ายแผนที่วันคุณรับงานมีป่าเหลือเท่าไหร่ชัดเจน

ป่าเหลือเท่าไหร่คุณแจ้งความไหมคุณดำเนินคดีไหม

แต่ละหน่วยว่ากันไปแล้วใครจะกล้าไหม
ที่ผ่านมาไม่ได้ทำงี้เลย ไม่มี
มาก็ย้ายกันไปย้ายกันมาย้ายกันไปย้ายกันมามั่วหมด

สองกรณีที่เขาไม่ออกป่าสงวนแห่งชาติเนี่ย
อย่าไปปล่อยให้คาอยู่อย่างนี้ มันก็จะเล็มไปเรื่อยๆ

ป่าสงวนส่วนหนึ่งก็ยังเหลืออยู่ขอบสูง

ผืนนี้ทำเป็นผืนใหญ่เลยเจ็ดร้อยไร่
ทำเป็นสหกรณ์หรือเกษตรพื้นใหญ่ที่รัฐบาลคอสชว่าโอเคก็เห็นด้วย
ซอยเป็นแปลงเป็นแปลงมันจะควบคุมมันเองแปลงติดต่อติดต่อ
ไอ้หลังไม่มีปัญหาเพราะชาวบ้านมันติดต่อกันมันลุกกันไม่ได้
ทุกวันนี้ลามลามไป มันลามไปเรื่อยๆไง ลามไปเรื่อยๆ
เถิบไปเรื่อยกระเถิบไปเรื่อยกระเถิบไปเรื่อย
แม้เขาจะบอกว่าใครที่ทำยางพาราอยู่ในพื้นที่ที่ผิดกฎหมาย
จะไม่ได้เงินหลักไม่ได้เงินช่วยเหลือนะ
จะขายเวลาเอามาจะให้เงินประกันก็ไม่ให้นะก็เอาไม่อยู่
เวลาไปขายตลาดเนี่ยเจ้าแก่มันรู้ไหมเอายางผิดกฎหมายมาอะไรมันไม่รู้
ผมขอบคุณคสชอันรู้ไหมยังไงท่านนายกพูดนะ รถปลูกยางพาราในที่ผิดกฎหมายเพื่อให้น้ำยาไม่ล้นตลาด อืม
ไปส่งเสริมไอ้ที่ไปปลูกผิดกฎหมายเนี่ยเพื่อให้น้ำยางคนที่เขาถูกกฎหมายเนี่ย ที่เขาเสียภาษีเนี่ย

ลดปลูกข้าว ให้มาปลูกข้าวโพดอันนี้ตรงใจเต้งถูกต้องที่สุด

บอกข้าวโพดก็เป็นตัวการหนึ่งที่ทำให้ป่าวินาศมาเยอะ
ก็ใช่ไงมันไปปลูกบนดอยกันนะ
ข้าวโพดสามล้านกว่าไร่ครึ่งหนึ่งปลูกผิดกฎหมายเอางี้ละกัน

ก็มีคนเอาส่งเสริมไปให้ปุ๋ยถึงที่วันนี้มันบ้านอยู่
วันนี้อยู่กับที่แต่มีรถพลิกอัพขับไปปลูกดอยนู้นดอยนี้ดอยนี้ดอยนี้

รัฐบาลเขาก็บอกว่าลดปลูกข้าวข้าว
มันล้น ก็ มาปลูกข้าวโพด รู้สึกได้ล้านกว่าไร่ก็เรื่องเป็นเรื่องถูกต้องอันนี้ นะฮะ อ่า อ่า ฮะฮะ อ่า
ไม่จัดทำเป็นโฉนดให้ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า
อันนี้รัฐบาลถือว่าทำถูกต้องเลย
ที่จะระงับการสูญเสียป่าได้ในอนาคต

ดอยต่างมันสวยหมดภูมิประเทศ
ผมบอกวันนี้อธิบดีทุกกรมสองกรมมันรุ่นน้องเนี่ยผมบอกว่า
คุณไปออกคำสั่งให้ดีนะหน่วยไหนที่ทำให้เก็ตเฮาส์คอนโดอะไร
เริ่มสร้างในหมู่บ้านชาวเขาตามดอยสูงในอุทยาน
ถ้าคุณไม่เริ่มแต่แรกนะจับแต่แรกนะคุณจะเจ๊งหมดเลย
คือผมฟังมาทั้งหมดเนี่ยผมสรุปแล้วเวลาหมด
จะทำให้ป่าอยู่ได้เนี่ย ต้องเอาจริง

คนสำคัญที่จริงต้องเอาจริงต้องเอาจริงทุกระดับลงมานะ

คือไอ้ระดับบนไม่เท่าไรรู้มั่งไม่รู้มั่งภาพรวม
แต่ไอ้ล่างๆที่อยู่ในพื้นที่สำคัญในตัวเนี้ย
ทีนี้บ้านเรามันระบบอุปถัมภ์คอยทับฝากกันมาเป็นหัวหน้านู่นหัวหน้านี่หัวหน้านู่นนี่

อืมคนที่ตั้งใจจะทำงานจริงเดินตามรอยคุณดำรงเนี่ย
ก็ไม่มีตำแหน่งไม่มีอำนาจ
ไม่ได้มีอำนาจเพราะไปขวางเขาไงล่ะ
ไอ้พวกตำแหน่งดีๆส่วนใหญ่พวกวิ่งเต้นเก่งมีเงินทองเยอะ
แล้วพวกนี้ก็ไม่กล้าไอ้พวกนี้ก็ไม่กล้าเด็ดขาดกับใครเพราะเดี๋ยวคนของนายมั่ง

อยู่แต่กรุงเทพสั่งทั้งโทรศัพท์มั่งอะไรมั่ง

พวกเพื่อนเอาเนี่ยเพื่อนฝูงเยอะ

เอาละนี่คือ ขีดเส้นใต้วันอาทิตย์ คน
คนนี้ขอเสียงเดียวเท่านั้นมักน้อยมาก
ขอที่นั่งหนึ่งในสภาเสียงเดียว
เพื่อว่าเวลามียติ
มีเรื่องของการเกี่ยวข้องกับพรบเรื่องป่า
ใครคนโน้นคนนี้อภิปรายกันไปแล้วไม่เข้าหูไม่รู้เรื่อง
ขอยกมือท่านประธานที่เคารพผมดำรงพิเดช

ให้กำลังใจคุณดำรงพิเดช
ผมชอบที่ว่าคนอย่างดำรงพิเดชมีอีกเยอะ
แต่เขาไม่มีโอกาสถูกกด
นี่คือขีดเส้นใต้ของวันอาทิตย์นี้
ขอบคุณคุณดำรงพิเดชอดีตอธิบดีกรมอุทยาน
พันธุ์พืชและสัตว์ป่ามาเป็นแขกเชิญของเรา
เขาประกาศตั้งพักการเมืองมาหลายปีแล้วนะครับ
ชื่อพรรค ทวงคืนผืนป่าครับ ขอบพระคุณครับ พรรคทวงคืนผืนป่า ประเทศไทย
วันนี้คุณดำรงพิเดชกับผมลาไปก่อนนะครับ